อันนี้คือเป็นรอยเท้าช้างที่เข้ามา เขาจะย่ำเละหมดเลย เขาจะไม่กินลูก เขาจะกินแต่หยวก ก็จะมีลวดที่เราแบบช็อต ช้างอะ แต่คือเอาสะดุ้งอะ เราไม่ได้ช็อตถึงตายอย่างเงี้ยนะ เราคิดนะ บางครั้งคิดอะ คือเรามาอยู่พื้นที่เขา เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเออ อย่างน้อยก็ต้องแบบต่างคนต่างพึ่งพากันอะไรประมาณเนี้ย

จริงๆแล้วในเขตป่าละอูเนี่ยมันมีช้างอยู่อะหนึ่งร้อยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบตัว
ประเด็นหลักเลยของของของที่ทำให้ราษฎรเนี่ยกลัว แล้วก็มีความรู้สึกที่หวาดระแวงต่อช้างก็จะเป็นช้างประเภทช้างโทน แต่ว่าช้างโทนเหล่านี้ไม่ได้มีพฤติกรรมก้าวร้าว ไม่เคยมีประวัติในเรื่องของการทำร้ายคน ประเด็นที่มีการทำร้ายร่างกายทำให้ มีการบาดเจ็บหรือเสียหายทางพืชผลเกษตรเนี่ย โดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นช้างที่มาเป็นโขลง ตัวนี้พวกนี้จะค่อนข้างดุเนื่องจากมีลูกช้างอยู่ ดังนั้น ส่วนหนึ่งราษฎรก็
ช้างเอง พอไปมีการไปไล่ช้างมีการเผลอเลอในการเข้าไปดู ก็จะถูกช้างที่เป็นตัวกำกับเนี่ยช้างที่เป็นตัวผู้ช้างใหญ่เนี่ยทำร้ายร่างกาย อันนี้อาจถึงเสียชีวิตเลย ถ้าเป็นการเก็บสถิติจริงๆนะครับก็ตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้านะครับจนถึงปัจจุบันเนี่ยก็จะมีคนที่ได้รับ บาดเจ็บนะครับทั้งสาหัสและไม่สาหัสเนี่ยก็
ในขณะเดียวกันก็มีผู้เสียชีวิตจากการ กระทำของช้างเนี่ยสิบเอ็ดราย แต่ต้องมองย้อนกลับไปว่าในขณะเดียวกันเองเนี่ยช้างก็มาเสียชีวิตในพื้นที่ดังกล่าวเนี่ยในช่วงเวลาเดียวกันเนี่ยสิบเจ็ดตัว เป็นที่เกิดจากการยิงและการที่เกิดจากไฟฟ้าช็อตเนี่ยประมาณแปดหรือเก้าตัว แล้วก็เป็นจาก
เสียชีวิตโดยธรรมชาติเนี่ย ประมาณ สามถึงห้า ตัว ดังนั้น เราเราก็จะเห็นได้ว่าอัตราการกระทบกระทั่งเนี่ยอยู่ในระดับที่ใกล้เคียงกันมาก ดังนั้นความเสียหายมันเกิดทั้งสองฝ่าย
โดยข้อเท็จจริงที่มีการสำรวจนะครับอัตราการเพิ่มของช้างที่นี่มีไม่มากก็ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ ตัวนะครับผมว่าอัตราการเพิ่มของคนในพื้นที่ มากกว่า มากกว่าช้างหลายร้อยเท่าครับเพราะมีข้อเสนอหลายอย่างหนึ่ง การอพยพช้างออกจากพื้นที่สองการควบคุมกำเนิดช้างโดยการอาจจะให้ยา
มิสามเนี่ยการติดอุปกรณ์ติดตามช้างเอาเรื่องของการคุมกำเนิดช้างซะก่อนจริงๆแล้วช้างเองเนี่ยเขาเป็นสัตว์ที่อยู่ในสถานภาพที่ก็สุ่มเสี่ยงนะครับว่าจะจะจะสูญพันธุ์ก็ปริมาณมันก็มีไม่ได้มากในทั่วประเทศนะครับแหล่งพบช้างกันจริงๆแล้วก็เราก็จะเห็นว่ามันไม่ได้ไม่ได้กว้างขวางใหญ่โตไม่ได้ไปถึงเชียงใหม่เชียงรายอุบลเนี่ยไม่มีทางสายอีสานทางสายใต้
ก็จะพบในบริเวณนี้ครับ บริเวณอ่างลือในเขาใหญ่ต้องเราต้องมาดูว่ามันเคยมีการทำที่ไหนหรือเปล่าหรือ เอ่อ มันจำเป็นจะต้องทำขนาดนั้นไหมนะครับในขณะเดียวกันถ้าเรามองในมุมเดียวกันเนี่ย ถ้าเป็นมุมมองเขาเขาอาจจะมองว่าสัตว์สองขาอย่างพวกเราเองเนี่ย เอ๊ะมันมีมากเกินไปจับเราคุมกำเนิดดีไหมหรือย้าย
ออกดีหรือเปล่า หรือว่าเอาเราไปดีก็มุมมุมมองที่แตกต่างก็ต้องมานั่งคุยกันนะครับ ผมว่า

ถ้าย้ายเขาไปในถิ่นที่ไม่เคยมีช้าง

ภัยคุกคามต่อพื้นที่ขึ้นมาทันทีเลย

ป่าเหล่านั้นหรือพื้นที่เหล่านั้นไม่เคยมีช้างมาก่อน

การย้ายปัญหาจากจุดหนึ่ง ไปไว้อีกจุดหนึ่ง
หรือ ไปติด เครื่องติดตาม
การติดเครื่องติดตามจะทำให้เขามีความหงุดหงิดมากขึ้นไหม
แล้ว เราติดถูกถูกตัวหรือเปล่า

กลายเป็นผู้ต้องสงสัยเป็นจำเลย
ถูกประกาศจับก็ต้องมานั่งดูกันว่า

เขาอาจจะเป็นแพะคนก็ไม่อยากเป็นแพะช้างก็คงคิดเดียวกัน

ผมว่าวันนี้ กรมอุทยานเองไม่มีนโยบายนั้น
และผมก็เชื่อว่าและและและโดยวิธีปฏิบัติ
รัฐบาลก็ไม่ไม่ไม่มีนโยบายที่จะทำนะครับ

แต่มันเข้าทางนี้ไม่ได้เพราะว่าทางนี้มันมีสายไฟอะ
หลังเนี้ยเป็นเป็นอะไรที่น่าสงสารมากเลย
หม้อข้าวเอ่ย โทรทัศน์พัดลมอะไรคือของเขาพังหมดอะ
จนบ้านเขาเนี่ยเหมือนกับว่า ไม่มีอะไรแล้วคือว่าอยู่อย่างเดียวเลยอะ
พังหมดบ้านเนี้ยมาแทบทุกคืน
แต่ว่าชาวบ้านแถวนี้เขาก็จะออกมาช่วยกันจุดลูกโป่งอะ
มาช่วยกันจุดไล่แต่ถ้าไม่ไล่ก็ไม่ไปนะ
ตัวเนี้ยดื้อมากขนาดจุดลูกกรงไล่ยังไม่ไปเลย
ถ้าลองเขามาแบบเขาไม่ทำอะไรใครก็ก็อยู่ด้วยกันได้อะเนาะ
แต่ถ้าลงมาลื้อแบบนี้ มันก็ไม่ไหวอะ ใน
ระหว่างช้างกับคนเนี่ยเอ๊ะใครบุกลุกใครกันแน่
คนบุกรุกช้างหรือว่าช้างบุกรุกคน
ใช่ไหมฮะตัวนี้ก็เหมือนกับเรากำลังมองว่า
ไก่กับไข่อะไรเกิดก่อนกัน

ป่ามันมีเยอะป่ามีป่าขนาดใหญ่
แล้วก็คนเองก็มีจำนวนไม่มาก
พอคนเริ่มมีการขยายพื้นที่อยู่อาศัยแล้วก็พื้นที่ทำกิน
ในขณะเดียวกันช้างเองก็ ถูกลดทอนพื้นที่ที่เป็นแหล่งอาหารเหมือนกัน
ก็เป็นการแย่งชิงทรัพยากรกันระหว่างคนกับสัตว์
ก็เลยเกิดการเข้ามาในพื้นที่แล้วก็มีการ ขับไล่กัน
มีการปะทะมีการขัดแย้งกันเกิดขึ้นนะครับ
ข้อดีส่วนหนึ่งของการมีช้างโทนอยู่บริเวณดังกล่าวเนี่ย
ก็คือช้างโทนเหล่านี้ ทุกครั้งที่มีช้างโขลงเข้ามาใกล้บริเวณเนี่ย
เขาจะออกมา ออกมาในยะเขาไม่ได้ปกป้องเราครับ
เขาปกป้องถิ่นของเขาแต่ในขณะเราก็ได้ประโยชน์
แต่พอเขาเข้ามาแล้วเนี่ยเขาก็จะเดินมา
มาหาเศษอาหารมาหาอาหารเพราะว่าบริเวณดังกล่าวเนี่ย
มีตลาดนัดหลายจุด ในวันที่แตกต่างกัน
ช้างเหล่านี้ก็จะเข้ามาแล้วไปหาอาหารที่บริเวณที่เป็นที่ทิ้งขยะ
แล้วก็ที่มนุษย์ทิ้งเอาไว้
สิ่งที่ช้างจะต้องใช้นอกจากอาหารที่กินแล้วก็คือเกลือแร่ ครับ
บ้านบางหลังก็เขาเคยไปเขาก็จะเดินไปแล้วเขาได้กิน
เขาเคยได้กินเกลือได้กินสารอาหารบางประเภทนะครับ

สังเกตว่าบ้านหลังไหนที่เขาเข้าเขาจะเข้าหลังเดิมๆนะครับ

ทั้งที่ถ้าเราเข้ามาเราจะเห็นว่าชุมชนอยู่ติดกัน
แต่แต่บ้านหลังอื่นก็อาจจะไม่ได้รับผลกระทบ
แต่ถามว่ามันเป็นสิ่งที่น่ากลัวไหมก็พอสมควร
เพราะว่าช้างมีขนาดใหญ่เป็นสัตว์ขนาดใหญ่
แล้วเราจะมาคาดคะเนพฤติกรรมเขาก็คงลำบาก

เจ้าหน้าที่ของเราเองในพื้นที่เนี่ย
ก็พยายามจัดเวรยามในการแก้ในการที่จะขับไล่
ในการที่จะเข้าไปปรามเขา
แล้วก็ผลักดันเขากลับสู่ป่าเหมือนกัน
อันนี้คือร่องร่องรอยช้างที่ลงมากินมากินหญ้ากินโป่งและกินน้ำตรงนี้
ส่วนใหญ่จะมามามาเป็นโขลงบ่อยครับ
ทีนี้มันคือวันสองวันสามวันจะลงมาครั้งหนึ่งว่า

อันนี้สร้างมาประมาณปี
ตำรวจตำรวจกันช้างไว้กันช้าง
อย่าช้างบุกรุกพื้นที่ทำกินของชาวบ้าน
แยกแยกช้างออกจากกัน
หรือถ้าว่านักท่องเที่ยวจะมาดูช้างก็ได้
เพราะว่ามันมีรั้วรั้วกันช้างอยู่แล้วมันปลอดภัย

ถ้าชาวบ้านไล่เองนั่นเองส่วนมากเขาจะไม่ไปเขาจะไม่เชื่อ
ไม่เหมือนเจ้าหน้าที่ไปไล่เองไล่ให้แล้วเขาเชื่อเขาจะ ลงข้างทาง
แล้วเขาจะดักรถที่มีของกินเขานึกว่ามีของเขากิน
ถ้าไปเจอเจอเขาปั๊บถ้าเราจอดเขานึกว่าให้ของเขากิน
เขาก็จะเดินปีเขาหารถเพื่อจะไปกินของ
แต่ว่าถ้าเราไม่จอดถ้าเขาเดินปกติข้างทางเราสามารถจะหลีกเขาไปได้
ถ้าเขาไม่อยู่กลางทางเลยจะลีเขาไปได้เขาจะไม่ยุ่ง เขาจะไม่นั่นรถ
คือว่าถ้าช้างอารมณ์ดีนะครับเขาเดินเนี่ยเขาจะหวีหางเขาไป
วีวัวเข้าไปโยกเยกเข้าไปเรื่อยธรรมชาติเข้าไป
แต่ตัวในจ้องรถยืนหูยืนนิ่งหูนิ่งเนี่ย จ้องมองรถเนี่ยจ้องอยู่เนี่ย
ตัวนั้นแหละจะอันตราย เขาจะใส่รถ
เจอจริงๆนะครับผมจะบอกให้เลยจอดได้แต่ต้องจอดให้พ้นให้ห่างรัศมี
เขาเดินมาเราถอยออกไปให้พ้นเขา
หรือว่าถ้าเขาเดินปกติเนี่ย เราลีกไปได้เลยเขาจะไม่ยุ่ง
อย่าไปเบิ้ลเครื่องรถใส่เขา อย่าไปบีบแกใส่เขาเราขับเราปกติ
ถ้าเห็นว่าเขาอยู่กลางทางไปไม่ได้จริงกลับบนรถมาแจ้งเจ้าหน้าที่ให้ไปไล่ให้

เดินเท้าถ้าว่าถ้าเห็นเข้าก็ดีถ้าไม่เห็นเข้านี่อันตรายครับ
ช่างนี่ไหวครับชาติใส่เราไหวมาก
ระยะแบบนี้ถนนนี่ก็ชาร์จใส่เรานี่เพื่อเราวิ่งไม่พ้นเขา
ในฐานะที่ผมเป็นหัวหน้าอุทยานแล้วก็ทำงานเราก็ทำงานเกี่ยวกับการแก้ไขปัญหา
สัตว์ทุกชนิดเขาก็มีสิทธิ์ที่จะอยู่มีชีวิตอยู่ในโลกนี้ การกระทบกระทั่งกันเนี่ยมันเป็นเรื่องธรรมดา

ภายใต้สิทธิ์ที่เขามีชีวิต ที่เขาสามารถอยู่ได้
ในขณะเดียวกันเราเองก็เรียกร้องสิทธิ์ในการอยู่ได้ในพื้นที่ของดั้งเดิมของบรรพบุรุษเรา
เขาเองก็มีสิทธิ์ที่จะอยู่ในพื้นที่บริเวณนั้น
ถ้าเรามองในอย่างเป็นธรรมเนี่ยบางทีเราอาจจะมองเห็นว่าการหาทางอยู่ร่วมกันต่างหากโดยสันติ
การหาทางช่วยเหลือเยียวยากันนะมันเป็นทางออกที่ดีที่สุด
คือช้างเขาอาจจะใช้โทรศัพท์ไม่เป็น สื่อไม่ได้พูดไม่ได้ ร้องไห้ไม่ได้นะ
แต่ในฐานะที่ที่เรา เป็นนักอนุรักษ์หรือเรามีใจในการรักสัตว์อยู่หลายคนเป็นทาสแมว
คือสิ่งที่สัตว์ต้องการไม่ต่างจากคนหนึ่ง มีงานทำที่ดีอย่างคนเรา
เราต้องการบ้านเขาต้องการบ้าน เราต้องการน้ำเขาก็ต้องการน้ำเช่นเดียวกัน
ถ้าอย่างนั้นแล้วเนี่ยถ้าเราร่วมกันในการ balance ระหว่างสิ่งที่ที่เขายังขาดอยู่
ผมว่าเราจะแก้ไขปัญหาได้ ไม่ว่าคนไม่ว่าสัตว์ ก็ต่างจะอยากอยู่อย่างสงบเหมือนกัน
สวัสดีครับ